ท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะเริ่มต้นกันด้วยความคืบหน้าในเรื่องที่เมื่อวานนี้ท่านผู้ชมก็ถามกันเยอะ
เหตุการณ์วัยรุ่นตีกันนะครับในงานบวชนะฮะที่เขามีรถแห่มาที่ร้อยเอ็ดนะเจ้าของงานเนี่ยโอ้โหวุ่นวายหมด
ใช่ค่ะวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งมาจากต่างหมู่บ้านหมู่บ้านใกล้กันอีกกลุ่มหนึ่งก็วัยรุ่นในพื้นที่นั่นแหละ

รุ่นสองหมู่บ้านฮะฝั่งเจ้าถิ่นกับฝั่งต่างถิ่น ก็ตะลุมบอลกันคือช่วงที่ไล่ตีกันไปเนี่ยมีเสียงระเบิดปิงปองดังอยู่ด้วย นะครับ แล้วถ้าปล่อยภาพไปเรื่อยๆเนี่ยนะฮะ อืมใช่ค่ะ
ก็จะเห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งที่แบบโอ้โหไม่ยอมหยุดไม่ยอมเลิก เขามาห้ามเท่าไหร่ก็ไม่เลิก
นี่คือตอนแรกที่โดนชกโดนต่อยไป

ถูกต้องฮะแล้วมันก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร

โอ้โหเป็นงานบวชนะครับ
ที่บ้านหนองหลุบตำบลนาโพอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
เหตุการณ์เนี้ยมีชายวัยรุ่นวัยยี่สิบปีคนหนึ่งบาดเจ็บหัวแตกนะฮะ
คนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยบอกว่าเจ้าภาพเนี่ยเขาจ้างรถแห่มานะฮะ
มาบันเลงในงานบวชขบวนแห่นาค
ตรงจุดนี้จะมีคนหนึ่งโอ้โหยังไงก็ไม่ยอมเลิก
จะเอาเรื่องอยู่นั่นแหละนะครับจะต้องมากันกันนะครับ
นี่ฮะผู้ชายคนนี้นะฮะ
คือคนนี้เขาบอกว่าเขามาจากต่างถิ่น
สุดท้ายแล้วพักพวกก็พากันดึงกลับไป
แต่ทีแรกไม่ยอมหยุดเห็นไหม
มีรถแห่มาเนี่ยนะครับ ออกจากบ้านเจ้าภาพ
เนี่ยมาจากต่างถิ่นผ่านมาหนึ่งกิโลเมตรไม่รู้มายังไงมาขอเต้นด้วย
เต้นกันไปเต้นกันมาก็ไปวิวาสกับวัยรุ่นเจ้าถิ่น
แล้วก็ชกต่อยกันเครื่องระเบิดปิงปองใส่กัน
หลังจากนั้นกลุ่มต่างถิ่นก็ถูกดึงถูกแยกย้ายกันไป
วันนี้เราไปคุยกับทางเจ้าภาพงานบวชนะฮะ
นายสมควรทุมสิทธิ์อายุสี่สิบหกปีนะครับบวชลูกชาย
นี่ฮะที่บ้าน เต็นต์เต็นต์เตรียมงานบวชเนี่ย
เขาบอกว่าความจริงแล้วถ้าจะถามถึงผลกระทบกับงานบวชของเขาเนี่ย
ก็ไม่มีผลกระทบหรอกเพราะมันเป็นช่วงกลางขบวนแห่
ออกจากบ้านงานบวชไปแล้วนะครับกำลังแห่ไปตามทางแห่นาคไปนะครับ
เป็นถนนในหมู่บ้าน แต่ว่าเหตุการณ์ที่วัยรุ่นตีกันเนี่ย
ก็มีคนเจ็บคนหนึ่งนะครับ หลังจากเกิดเหตุเมื่อวานนี้ช่วงค่ำเนี่ยนะครับ
พ่อกับแม่ของวัยรุ่นที่ร่วมก่อเหตุเนี่ยก็มาขอโทษเขาแล้วนะ
ว่าเป็นต้นเหตุทำให้เนี่ยงานบวชเขาต้องเสียหายหมดนะเกี่ยวกับเรื่องของความวุ่นวายต่าง
ซึ่งกลุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้านกับหมู่บ้านใกล้เคียงเนี่ยเห็นว่ามีรถแห่นาคมีรถแห่มาก็เลยมาเต้นนะครับ
เข้าใจว่าเต้นกันไปเต้นกันมาก็คงจะเนี่ยแหละฮะคำเมนต์กันก็ชุลมุนวุ่นวาย
ทางเจ้าของงานบวชเจ้าภาพจัดงานเขาบอกไม่เป็นไรเขาไม่ติดใจ
เพราะว่ามาขอโทษแล้วแล้วเขาก็ไม่ได้เสียหายอะไร แต่เจ้าของรถแห่บอกว่าจะเอาผิดกับกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุฮะ
เพราะว่ารถแห่เขาพังเสียหายด้วยนะครับมีการเครื่องระเบิดปิงปองเดี๋ยวจะไปแจ้งความ
เพื่อให้ตำรวจติดตามตัวพวกนี้มาดำเนินคดี
นี่ฮะก็ยังดีที่เจ้าของรถแห่เอาเรื่อง
ใช่ค่ะก็ต้องเอาเรื่องกันบ้างแหละค่ะเพราะว่ามันเป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นจริง
ถ้าปล่อยไปเดี๋ยวก็ไม่เข็ดแล้วก็จะทำกันอีกไง